อ่านะคะมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
คือช่วงนี้หลายพื้นที่บางทีก็สภาพอากาศแปรปรวน
พื้นที่ก็มีฝนตกลงมาที่จังหวัดน่านเมื่อคืนฝนตกค่ะ
เกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักนะคะ
ไปพุ่งชนรถบรรทุกพ่วง
คนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บก็คือถูกอัดติดคาซากรถอยู่แบบนี้

เจ้าหน้าที่ใช้เวลานานเลยค่ะเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ

ช่วงเช้าค่ะตำรวจสพเมืองน่านได้รับแจ้งเหตุอุบัติเหตุรถกระบะชนรถพ่วงนะคะ
เหตุการณ์เกิดบนถนนสายบายพาสบางค่าฝาตูบค่ะ
ระหว่างเขตติดต่อระหว่างอำเภอผาสิงและตำบลชัยสถานอำเภอเมืองนะคะ

มีผู้บาดเจ็บถูกอัดติดอยู่ในซากรถทราบชื่อก็คือนายเจษฎากรรินนฤทธิ์อายุห้าสิบสี่ปีเป็นคนขับ
เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องตัดถ่างค่ะงัดซากรถ

คือแล้วเข้าตรงช่วงที่คนขับด้วยอัดติดแบบนี้เลยนะคะ
พอเอาตัวออกมาได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน

ช่วงที่เจ้าหน้าที่ทำงานฝนก็ยังตกลงมาอยู่เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาทั้งหมดในการทำงานยี่สิบนาทีค่ะ
ส่วนรถคู่กรณีซึ่งจอดอยู่อีกฝั่งหนึ่ง

ด้านหน้าถูกชนที่ล้อทำให้รถไม่สามารถขับต่อได้
แต่ว่าคนขับคนขับปลอดภัยนะคะ
คนขับชื่อว่านายธรรมรัฐขาวพันธ์อายุสี่สิบปี
เขาไม่ได้หนีไปไหนด้วยรอให้การกับตำรวจ
แล้วก็เล่าว่าก่อนเกิดเหตุขับรถไปรับสินค้าที่ปัว

ส่วนรถกระบะเนี่ยเห็นแล้วขับสวนทางมา
แล้วก็เห็นว่าเฉไปเฉมาแล้วก็เสียหลักแหกโค้ง
พุ่งมาชนแบบประสานงากับรถของเขา
เขาเห็นรถกระบะหมุนแล้วก็กลับไปอีกฝั่งหนึ่ง
เห็นคนขับได้รับบาดเจ็บอยู่ในรถด้วยนะคะ
ตัวเขาเองนั่นแหละคนขับรถคู่กรณีนั่นแหละ
เป็นคนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือ
ด้านร้อยร้อยตำรวจเอกจิรัตน์จันทร์สว่าง

ตรวจสอบเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุไว้แล้ว
แล้วก็ประสานให้กับบริษัทประกันของทั้งฝ่ายรถบรรทุกพ่วง
เอารถมายกมาเคลื่อนย้ายออกจากจุดเกิดเหตุ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเกิดจากถนนลื่น

ซึ่งจะต้องรอให้คนขับรถกระบะออกจากโรงพยาบาลก่อนนะคะ
จึงจะได้เรียกตัวมาสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ